ไปดูไฟไหม้เมื่อช่วงเที่ยงครึ่งที่ผ่านมาครับ
ที่แจ้งวัฒนะเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ปรากฏว่าโอ้โหไหม้ควันออกมาเยอะก็เป็นห่วงกัน
แต่งานนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ
นี่เป็นอาคารจอดรถสูงแปดชั้นนะครับ
ต้นเพลิงก็อยู่ชั้นหกเลยนะฮะเกือบเกือบสูงสุดเลยนะครับ
ชั้นหกชั้นเจ็ดที่เป็นต้นเพลิง
คือเป็นส่วนของสนามฟุตซอลครับ
ไฟแล้วก็กลุ่มควันออกมาน่ากลัวไหมฮะ

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงขึ้นไปฉีดน้ำนะครับ
อยู่ประมาณสิบห้านาทีไฟก็สงบครับ

ตรวจสอบพบว่าบริเวณที่เกิดไฟไหม้นะครับ
ก็เป็นสนามฟุตซอลย่าเทียมอย่างที่ผมบอก
ไปประมาณสักห้าสิบตารางเมตรได้นี่
นี่ที่เขาเตะฟุตซอลกันที่นี่

ไฟเนี่ยนะมันปะทุขึ้นมาตรงแผงวงจรไฟฟ้า

หลังจากนั้นไอ้ไฟจากหลังคาเนี่ยมันก็หล่นลงมาที่สนามฟุตซอลครับ ที่แรกคือเหมือนว่าไฟมันหยดนะครับแล้วมีกลุ่มควันนะครับ หยดลงด้านบนนะครับมันมี
ที่เป็นแผงนะครับ หยดลงมานะครับ แล้วก็มีกลุ่มควันหนาพอมีแรงลมพัดก็ติดยาวเลยนะครับ เหมือนว่ามันช็อตเป็นสายเหมือนสายชนวนนะครับในฐานขั้นแรกนะครับเบื้องต้น ท่านผู้กำกับสนทุ่งสองห้องก็มาที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็บอกว่าตอนที่ตำรวจมาถึงเนี่ยไฟมันสงบแล้วนะ

เพราะว่ามันยังมีกลุ่มควันอยู่นะครับ

แต่อย่างไรก็ตามได้ประสานกองพิสูจน์หลักฐานเอาไว้แล้ว
เดี๋ยวจะเข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุไฟไหม้ที่แท้จริงในครั้งนี้นะครับ
ก็ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ